โค้งลงมาจากเสาแล้วก็พาดผ่านถนน
แล้วไปเกี่ยวคอคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปผ่านมา

เป็นห่วงมากเลยว่าภรรยานั่งอยู่ข้างหลังจะเป็นยังไงแต่คอเนี่ยค่ะ

นี่คือภาพคอของนายประวิทย์จันทิมาอายุสามสิบปีนะคะ
ผู้ชายคนนี้ถูกสายเคเบิ้ลเกี่ยวคอแผลลึกเลยและยาวประมาณสิบเซนติเมตร
คุณประวิทย์เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังค่ะ
ตอนบ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เดินทางกลับจากฉีดวัคซีนกับภรรยาเขาขี่ภรรยาซ้อน
ใช้เส้นทางหมู่บ้านป่าเหมือดสุขสำรานหมู่ที่เก้าค่ะ
พอขี่มาถึงสี่แยกกลางหมู่บ้านเขาก็จะเลี้ยวขวา
ช่วงนั้นมีรถยนต์วิ่งสวนทางมาเขาก็เลยชิดซ้ายนิดนึง
ซึ่งตอนที่ชิดซ้ายนี่แหละมันมีสายเคเบิ้ลห้อยระยงระยางอยู่ในระดับที่ต่ำค่ะ
ตัวนายประวิทย์สวมหมวกกันน็อกแบบกรองแสงอีก
เคเบิ้ลมันก็เล็กเขาบอกเขามองไม่เห็นมองไม่ค่อยชัด
ก็เลยถูกสายเคเบิ้ลเกี่ยวรัดคอจนรถจักรยานยนต์ล้มลง
แล้วเขาก็ร้องตะโกนออกมาด้วยความปวดแสบปวดร้อน
พอตั้งสติได้ถอดหมวกกันน็อกออกทันทีค่ะ
ภรรยาที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยก็ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
ชาวบ้านก็วิ่งมาเลยนะคะมาช่วยกันตัดสายเคเบิ้ลออก
แล้วเขาก็รีบขี่รถไปรักษาตัวที่คลินิก
แล้วก็เอาหลักฐานไปแจ้งความด้วยที่สพแม่สายค่ะ
เพื่อเอาผิดกับบริษัทที่ติดตั้งสายเคเบิลอุ้ยแผลลึกเลยอะฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ถึงปุ๊บ มาถึงอีกทีก็ไม่ทันตั้งตัวแล้วมันก็ ดึงไปละมันก็ดึงคอไปแต่ว่าผมก็ตั้งสติได้ผมก็จอดรถแล้วก็ดึงออกอีกที เราใส่หมวกกันน็อกด้วยเนาะ ครับใส่หมวกกันน็อกด้วยครับเพราะว่าเพิ่งไปฉีดวัคซีนกับแฟนมาด้วยครับเพราะว่าอีกยี่สิบเมตรก็จะถึงบ้านแล้วก็ไม่คิดว่าไอ้อันตรายจะอยู่ใกล้
ผมไม่แน่ใจว่าส่วนที่เขาได้รับผิดชอบเขาจะมารับผิดชอบไหม
แต่อย่างน้อยก็อยากให้ขอออกมาแสดงความรับผิดชอบ
ตรงนี้ในส่วนที่ของท่านได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอยากให้ออกมารับผิดชอบหน่อยครับ
นายประวิทย์บอกว่าเบื้องต้นทางกสทชเชียงรายทราบเรื่องแล้ว
กำลังติดต่อบริษัทที่เป็นเจ้าของสายเคเบิ้ล
ให้มาเจรจาแสดงความรับผิดชอบและชดใช้ค่าเสียหายค่ะ
พร้อมกับฝากบอกบริษัทสายเคเบิ้ลต่างด้วย
เวลาติดตั้งเนี่ยเก็บให้มันเรียบร้อย
เพราะยังคงมีอีกหลายจุดในที่อำเภอแม่สายค่ะ

นี่คือเขาพาทีมข่าวของเราไปดูพาไปดูหลายจุดเลย
ไม่ใช่จุดนั้นจุดเดียวเนี่ยค่ะและมันเป็นจุดที่ค่อนข้างต่ำนะคะ
หากมีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์มาถูกสายพาดคอแบบนี้อีก
บอกว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นอุบัติเหตุที่ถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ
อันตรายจริงเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่คือจะขับริมริม
แล้วสายพวกนี้มันชอบมาย้อยตรงริมด้วยนะคะ